เรื่องราวของงานแถลงข่าวไปนะครับก็มีการพูดถึงความพร้อมกัน
เดี๋ยวยังไงพรุ่งนี้ก็จะมีการพูดถึงความพร้อมของงานแถลงข่าว
โค้งสุดท้ายก่อนที่จัดการแข่งขันสำหรับเรือพายครับ
ดังนั้นมาดูกันหน่อยว่าในสนามนี้ครับที่ไทยรัฐถ่ายมาก่อนหน้านี้
เต็งนั้นก็จะมาแข่งขันในเรือยาวอนาชาติแน่นอนนะครับ
แล้วไปติดตามว่าสองลำที่น่าสนใจที่คุณวิรวิทย์เจริญเชื้อนั้นไปเก็บข้อมูลมานั้น

สุดยอดเรือสยามเปรียบเสมือนสังเวียนสุดท้ายของปี
สำหรับการประลองเพื่อชิงความเป็นหนึ่งแห่งยอดฝีพาย
โดยเฉพาะการแข่งขันในประเภท ห้าสิบห้า ฝีพาย
สำหรับ แปด ทีมที่เข้าร่วมการแข่งขันจะมีเพียงหนึ่งเดียว
ที่ได้ครองถ้วยรางวัลพระราชทานพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
พร้อมเงินรางวัล ห้าแสนบาท
ซึ่งทีมข่าวไทยรัฐทีวีจะพาไปรู้จักกับสองทีมเต็ง
ที่มีโอกาสก้าวสู่ตำแหน่งชนะเลิศ
ยอดเรือจากจังหวัดปฐุมธานีอย่างใบเล่หนุ่มเมืองนนท์
คือทีมแรกที่น่าจับตามอง
ในรอบปีที่ผ่านมาจะลงแข่งขันไม่มากเท่าทีมอื่น
แต่สำหรับงานสุดยอดเรือสยามในครั้งนี้
พวกเขาหมายมั่นปั้นมือเป็นอย่างดี
เพื่อหวังทะลุเข้าสู่รอบรองชนะเลิศให้ได้เป็นอย่างน้อย
หลังคัดฝีพายมากประสบการณ์ในท้องถิ่นจังหวัดปฐุมธานี
ในระดับเยาวชนและผู้เชี่ยวชาญ
รวมตัวกันพร้อมฝึกซ้อมอย่างต่อเนื่อง
เล่หนุ่มเมืองนนท์ยังคงยึดเรือลำเดิมจากการแข่งขันที่สนามเทศบาลนครนนทบุรี
หลังทำผลงานได้น่าพอใจในระดับหนึ่ง
ตัวเรือใบเล่หนุ่มเมืองนนท์ยาว สามสิบสองจุดสาม เมตร มีความกว้าง หนึ่งจุดหนึ่งศูนย์ เมตร
ต่อโดยช่างแจ้จังหวัดเพชรบุรี
น้ำหนักเรือมีขนาด ห้าร้อย กิโลกรัม
โดยเวทีสุดยอดเรือสยามใบเล่หนุ่มเมืองนนท์จะลงแข่งขันในรุ่มน้ำเจ้าพระยาอีกหนึ่งรายการ
หลังจากที่การแข่งขันที่ท่าน้ำเทศบาลนครนนทบุรี
คว้าอันดับที่สี่มาครอง

แม้จะไม่เคยเอาชนะทีมเต็งอย่างปอนำโชคได้ในปีนี้
รวมถึงเป็นรองความแข็งแกร่งเจ้าแม่ประดูทอง

ก็มีโอกาสที่จะพาทีมจังหวัดปฐุมธานีทีมนี้
ก้าวสู่รอบชิงชนะเลิศในครั้งนี้ต่อไป
ด้านตัวเต็งตลอดการอย่างพรพระแก้วจังหวัดสิงห์บุรี
หมายมั่นปั้นมือคว้าแชมป์สนามสุดท้ายของปี
ในปีนี้พรพระแก้วยังคงคุมการฝึกซ้อมโดย
ชปุ๊สุริยากรสวรรตรานนท์
เดินทางแข่งขันมาแล้วทั่วประเทศ
ด้วยการฝึกซ้อมของฝีภายอย่างต่อเนื่อง
และฝีพายมีให้เลือกสรรมากมาย
มีการนำเทคนิคทางวิทยาศาสตร์การกีฬามาใช้

ซึ่งพรพระแก้วยังตระเวนแข่งขันตามสนามต่างอย่างต่อเนื่อง
และสนามนี้พรพระแก้วได้ปรับแต่งเรือให้มีขนาดเบาลง
หลังพบปัญหาเรือไม่ไปกับน้ำในสนามก่อนหน้านี้
ตัวเรือมีความยาว สามสิบสองจุดหนึ่ง เมตร

ต่อโดยช่างสงวนจังหวัดราชบุรี
ส่วนปีนี้พรพระแก้วคว้าแชมป์สามสนาม
คือแชมป์อำเภอเสาให้จังหวัดสระบุรี
วัดบางพระจังหวัดนครปฐม
และแชมป์วัดบัวงามอำเภอบ้านโป่งจังหวัดราชบุรี

นาวาเอกวิวัตรขวัญสูงเนินในฐานะรองประธานจัดการแข่งขัน
ยอมรับว่าทั้งสองทีมแม้อาจจะเป็นทีมสอดแทรกสำหรับสนามอื่น
แต่สำหรับการแข่งขันที่สวนหลวงพระรามแปดทุกทีมต่างสูสี
ขึ้นอยู่กับปัจจัยของการเตรียมความพร้อมรวมถึงร่องน้ำการแข่งขัน
ซึ่งแม้ทั้งสองทีมจะไม่คุ้นเคยในการภายในรุ่มน้ำเจ้าพระยา
ที่ร่องน้ำและกระแสลมมีผลต่อการแข่งขันก็ตามเพราะไม่แน่ว่าปีนี้
ทั้งใบเล่หนุ่มเมืองนนท์หรือพรพระแก้วอาจจะมีทีมใดทีมหนึ่ง
ผงาดมาสู่แชมป์ก็เป็นได้ พรพระแก้วลักษณะเดียวกันกับ เอ่อ
ปัญญาปอนำโชคก็คือมีฝีพายชาวบ้านที่ตะเวนแข่งตามสนามต่างๆที่
ก็มีฝีฝีไม้ฝีมือที่ดีนะครับแข็งแกร่ง ในส่วนของไบเล่หนุ่มเมืองนนท์
ก็มีนักกีฬาเป็นของตัวเองเป็นทั้งเยาวชนแล้วก็ เอ่
ฝีภายชาวบ้านที่มารวมตัวกันก็มีการแข่งขันตลอดปีเหมือนกันนะครับ
เฉพาะสนามชิงแชมป์ประเทศไทยที่แข่งที่ผ่านมาก็
ทำเหรียญได้เหมือนกันเหรียญเงินเหรียญทองแล้วก็เหรียญทองแดงก็เคยได้นะครับ
เพราะฉะนั้นก็แข็งแกร่งเช่นเดียวกันครับ
ใบเล่หนุ่มเมืองนนท์และพรพระแก้วจะก้าวขึ้นมาเป็นแชมป์อันทรงเกียรตินี้ได้หรือไม่
ลุ้นไปพร้อมกัน สิบเก้าถึงยี่สิบ ธันวาคม ในงานสุดยอดเรือสยาม
วิรวิทย์เจริญเชื้อข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน